ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

กับบทเพลงที่สามในเงินรางวัลสองหมื่นบาท

รักเพลงชอบสนุกคลื่นเพลงก็ไม่ต้องอายใคร ยกคนขึ้นบ
ลงน้ำข้ามฟ้าไปตามกับคว
เป็นไทย

ซึ่งจุดจุดนี้จะมีผลต่อการถูกผิดในบทเพลงหรือไม่
และเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
น้องตุ๋นร้อง

ร้องไห้ให้แล้ว

ร้องไห้ได้แล้ว
เห็นแล้วล่ะมีชะงักนิดนึงก่อนเพลงจะจบ

มาดูกันว่าเราร้องผิดตรงไหนนะครับ

ในคำเดียวความหมายอาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยพอ

ถ้าไปร้องประกวดไม่เป็นไรชนะแน่
แต่ว่ารายการของอาเนี่ยต้องร้องให้ถูกเนื้อเป๊ะ
แต่ว่าการแพ้ในครั้งนี้ไม่ศูนย์เปล่าค่ะ
ถึงจะแพ้แต่รับไปเลยค่ะ

ทราบมาว่าสาวน้อยคนนี้เขามีเพลงของตัวเองด้วยนะ

พวกเด็กและที่อยู่บนดอย
นั้นยังรอคอยคนมาอุ้มชู
อยู่บนดอยมันหนาวน่าดู
จะบอกให้รู้มันเย็นจับใจ
บ้านบนดอยไม่มีแสงสี
มีข้าวสาลีกะหล่ำปี
หัวใหญ่ อยู่บนดอย
หนทางแสนไกล ไม่มีใครใครอยากมาอยู่ดอย
เดี๋ยว ออกวางจำหน่ายเมื่อไหร่
อาจะรีบไปเหมา ออกหรือยัง ถ้าอยากซื้อซื้อได้ที่ไหนคะ
หรือยังหรืออยู่ในช่วงกำลังร้องอยู่
อัดไปแล้วขายหรือยังขายหรือยังขายเป็นแผ่นไหมหรือว่า

ตอนนี้ลงในยูทูปอยู่เข้าไปดูได้เลยนะครับ
ร้องรุ่นใหม่ไม่มีขายแผ่นแล้วต้องไปสนับสนุนยอดวิว
ยอด ดีมากโอ้ยเห็นแล้วปลื้มใจแทนนะครับ ยอดวิวนะฮะ
ชื่อเพลงอะไรเอ่ยสมมุติอยากฟัง เด็กดอยเดียวดาย เด็กดอยเดียวดาย
เด็กดอยเดียวดาย ได้เลยนะครับ
วันนี้ร้องได้ให้ล้านนะครับขอขอบคุณนะครับ แม่ซุปเปอร์จิ๋วตัวน้อยๆนะครับ
หนูน้อยมหัศจรรย์จริงนะครับมาทำให้รายการของเรามีสีสัน

ไปลูกไปหาคุณแม่เลย
อยากให้ได้เงินล้านแต่ก็ทำดีแล้ว
ตอนนี้เหลือแต่ผู้ใหญ่กันแล้ว
ทั้งห้าท่านทางด้านล่างนะฮะ

นี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เราต้องอย่างนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จับติ่งหูไว้ค่ะ

โอ้โหเนอะอ้าว แล้วในที่สุด
นะครับน้องบุ๋มสาวหน้าคมของเรา

รู้นะคะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร

น้องน้องน้อง อ๋อชื่อเพลงชื่อเพลง ตอบว่า

ถูก
ถูก
ถูก

คุณบุ๋มตอบถูก

คุณจ๋าเชิญมาร้องได้ให้ล้านของเราค่ะ
องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีค่ะ

อายุ ยี่สิบสี่ ปี วันนี้บุ๋มก็จะพามาเที่ยวที่บ้านบุ๋มนะคะ
ตั้งอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปรา
การไปบ้านบุ๋มกันเลยค่ะ ก็บ้านที่นี่ก็เป็นบ้านเช่านะคะ

เช่าบ้านอยู่ตลอดเลย
ไปเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็อยู่กับพ่อค่ะ

พ่อพ่อหมายค่ะ ปัจจุบันพ่อหนูก็ทำ

แต่อายุ สิบสอง ค่ะ ตั้งแต่ป หก เลยค่ะ

ค่าเทอมค่ากินค่ะ

ได้ จนปัจจุบันนี้ก็เรียนจบแล้วค่ะ

ช่วยเหลือครอบครัว ได้มาก
อายุ๒๔ปีวันนี้บุ๋มนะคะ

ได้ถึงทุกวันนี้ค่ะที่เราแบบ

ได้เรียนมหาลัยอินเตอร์แล้วก
ก็หนูก็เรียนสี่ปีจบ
จากที่ตอนแรกหนูก็ไม่รู้เรื่องภาษ

หนูก็จะมาร้องเพลงในราย

ค่ะ สู้เพื่อครอบครัวของหนูค่ะ

ช่วยที่บ้านเรานะ และนี่นะครับ

เราเคยเห็นชีวิต ในรูปแบบต่าง

ชื่นชมบุ๋มก่อนเลยอะหนึ่งเลยคือส่งตัวเองเรียนแล้วเก่งมาก
คือได้เรียนทุนที่สแตนฟอร์ดไม่ใช่เข้าง่ายนะคะ
ง่ายนะครับมหาลัยดังมากเลย คือ เธอเจ๋งมากเลยอะขอปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ ปรบมือครับ ตั้งแต่อายุสิบสองเนี่ย ค่ะ

แล้ว ตอนนั้นก็ร้องเพลงค่ะ

ใช่ค่ะตอนนั้นคนเต้นก็สิบกว่าคนเลย

เป๋าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แบบว่าขอติด ดี

ได้ขึ้นร้องเพลง นี่ความมานะของคน เจ๋ง ได้ วิชามานะ

ดูพี่เขาร้องอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยบุ๋มนะจริงนะ ชื่นชม แล้วทำไม
เราถึงคิดว่าเราเราจะสาม
มารถเอาดีทางทางด้านนี้ได้ ค่ะ

เลยค่ะ คุณพ่อมาด้วย วันนี้คุณพ่อมาด้วย สวัสดีคุณพ่อด้วยนะคะ
สวัสดีครับ คุณพ่อชื่อ คุณพ่อ
หมายวัดน้ำ คุณพ่อสมหมายนะครับคุณพ่อสม
หมายมีบุตรกี่คนครับ มีบุตรสองคนครับ
ผมสองคนคือน้องบุ๋มนี่ กับน้องอิงฟ้าครับ

แปดขวบ อ๋อห่างเลย นะ วันนี้ไม่ได้มาด้วย เคยห่วงเขา

ห่วงครับผม ผู้หญิงครับมัน เรื่อง หนูชอบเดิน
ทางคนเดียว เวลาไปไหนมาไหน ต้องไปใช่เวลาไปงาน
ใช่ไหม ใช่ค่ะ อย่าว่าแต่คุณพ่อสม

มายาพวกนี้เต้นกิน

ว่าจะเรียนไม่จบ เพราะฉะนั้นโอกาส

คว้าเอาไว้คว้าได้แล้ว

สิบเพลงอยู่ไม่ไกล
ถ้าตั้งใจดีๆและ

ก็ขอต้อนรับ
อายุ๒๔ปีวันนี้บุ๋มนะคะ

นะ ป้าบ้านแก่ที่สาวยังแซ่ จ้าคุณป้า นี่ยังส

ไหร่ เจ็ด ขวบ นี่ก็เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ด ขวบ เจ็ดไหน

เป็นผีบ้านผีเรือน ไม่ใช่นะฮะ

เมื่อกี้เอง คุณหนูตรีโอ้มันแต่งชุดไทยแบบ สวยไหมคะ
นึกถึงเรื่องอะไรไหมสี่แผ่นดินแม่พลอย
ว่าอีฉันเป็นคนที่

ร้องเพลงก็ต้องร้องลูกทุ่งไทย ครับ

รัฐ ขอบคุณมากนะครับ

ก็เตรียมตัวที่จะขึ้นมาร้องได้ให้
ล้านกันต่อไปมาที่คุณบุ๋มกันต่อนะครับ
ถ้าคุณบุ๋มทำได้หนึ่งล้านบาท

ความที่แบบ ดีใจที่เรา

ใจมากเลยเพราะว่ารู้ว่าเงินแบบนี้มันมีค่า

แต่ที่ห่วงที่สุดคือเรื่องของความ
ตื่นเต้นบางคนควบคุมได้
คนควบคุมไม่ได้บางคนประ
ประมาท มีให้เห็นไป

ช่ำชองเชี่ยวชาญโชคโชนไหมค

นาคตเลย ใช่ใช่ค่ะแต่ว่า นี่

หมดไหม ใช่ให้อนาคตคุณบุ๋มมาตั้ง

ใช้ได้ โอ้ร้องตั้งแต่ จนถึงวันนี้เนี่ย
อายุสิบสองปีนี้สามสิบหกแล้วอะ
ถึง ยี่สิบสี่ เอายี่สิบสี่เหรอ โอ้ยสองรอบพอดี สองรอบ สองรอบ

ยังมีโอกาสที่จะช่วย
คุณพ่อได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะ
คนผิวคล้ำกำยำหน่อยไม่ได้เลยเนี่ย
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลย
ก็เห็นเขาเลี้ยงลูกสาวมาได้แข็งแกร่งแบบนี้คุณพ่อต้องมีพลัง
แล้วไปทำเป็นรอปภ

Security ดูแลทรัพย์สินบริษัทนะคะ ดูแล
ดูแลทรัพย์สินบริษัท นี่ใช่

คุณพ่อหนุ่มมากอดคุณแม่นี่มั่ง

แล้วคุณพ่อจะรู้สึกว่ามี

มาทำลายทรัพย์สินบริษัทแน่นอน
แล้วถ้านั่งนิ่งด้วยนะนั่งนิ่งนะ
ใครเดินผ่านนี่มีสะดุ้งเลยอะ
ตายแล้วสงสาร

ไม่ได้ฉันสิงแล้ว
หนูตีบอกว่าไม่ได้ฉันสิงเธอแล้ว เธอต้องเป็นร่าง

เดี๋ยวคราวหน้าห้อยพระมาด้วยนะ

เมื่อกี้ ตอนหมาหอนน่ากลัวทำไม

นี่เดี๋ยวก่อนนะคุณ
นั่นนั่นชุดเหรอคะ

นึกว่าญาติเผาอุทิศส่วนกุศล พี่จบ พี่จบ
เราหลุดพ้นมาจากตรงนั้นแล้ว

เรามาอยู่ในที่ที่เราจะได้เงินหนึ่งล้านบาท

เรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าค่ะเพราะว่าอยากรู้เหลือเกินว่าสาวคนนี้เขาจะคว้าหนึ่ง ล้าน บาทไปได้หรือไม่ อยากฟัง เสียง
อยากฟังเสียงด้วยนะครับมาถึงเพลงที่หนึ่งกันเลย

คุณบุ๋มถึงกับยิ้มแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่เพลงที่คุณบุ๋มคิดไว้หรือไม่
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยสาวน้อยยอดกระตันยูคนนี้กัน